ก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าตกลงแล้วเป็นกระดูกของใคร
เหตุการณ์นี้เองก็ต้องตรวจสอบครับเพราะว่าพี่ชายเนี่ยซึ่งมีอาการป่วยอำมพลึก
พบว่านอนตายอยู่ชั้นบนของบ้าน
คนก่อเหตุเนี่ยรอมอบตัวกับตำรวจแล้วน่าตกใจมาก
น้องชายผู้ตายเป็นคนทำครับ
เขาใช้มือขวาบีบกระเดือกของพี่ชายจนกระทั่งสลบแล้วต่อยไม่ยั้งเป็นร้อยครั้ง
สภาพศพนี่คือหน้าตาเขียวช้ำแล้วก็จะเห็นคราบเลือดนะครับ
นอกจากเจอร่างของพี่ชายคนที่ก่อเหตุแล้ว ค่ะ
ยังไปเจอร่างของลูกหมาตัวเล็ก

ลูกหมาแล้วนี่คือตัวแม่แม่หมาเนี่ยมันก็กระวนกระวายอยู่ข้างล่างอะ
เพราะบนบ้านมันมีร่างของลูกหมาตัวเล็กนอนตายอยู่ด้วยครับ
นี่น่าจะเพิ่งออกลูกเลยนะเพราะว่าแม่หมายังนมตั้งเต้าอยู่เลยอะ
คุณดูสิลูกหมายังตัวน้อยอยู่เลย

ตำรวจโรงพักวิเศษชายชาญอ่างทองรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกฆ่าตายครับ
ก็ไปตรวจสอบฮะที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงนะครับ
ไปพบศพนายมณัฐหรือว่านายนัทอายุห้าสิบแปดปีครับป่วยอำมพลึก
นอนตายอยู่ชั้นบนของบ้านบริเวณนอกชานชั้นบนนะฮะ
สภาพศพก็คือน่วมมีรอยฟกช้ำดำเขียวเต็มไปหมดเลย
และอย่างที่บอกว่าใกล้กันก็ไปเจอศพของลูกหมาด้วยนะครับ
น่าสงสารมากเลยทั้งคนและหมาต้องมาตายแบบนี้
ใต้ถุนบ้านครับไปเจอขวดเหล้าอยู่บนแคร่ไม้
และผู้ก่อเหตุฮะนายเป็ดหรือว่านายสุเทพอายุ สี่สิบแปด
เป็นน้องชายของผู้ตายน้องแท้ครับคนนี้ครับในเป็ด
เขารอมอบตัวอยู่นะฮะไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะ
ก่อนคุมตัวมาสอบปากคำเนี่ยและเตรียมแจ้งข้อหาคือ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาในเป็ดบอกยังไงรู้ไหมครับ
เขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบตอนกลางคืนสักสองทุ่ม
ผมพี่ชายแล้วก็เพื่อนรวมสามคนตั้งวงกงเล่ากันแบบนี้

พี่ชายขึ้นบ้านไปนอนก่อน แล้วเพื่อนเนี่ยก็แยกตัวกลับบ้านไป
ผมก็ไปคุยกับพี่ หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องราวบานปลาย
เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่ผมเป็นคนชอบแห่ชอบกวนประสาทผม
อ้างแบบนี้นะ แล้วบวกกับว่าผมไม่ชอบนิสัยของพี่
ฉี่ใส่ถังแล้วเอามาวางไว้ที่หัวนอนมันเหม็น
แต่พี่คุณเขาป่วยอำมพลึกไงเขาเดินเหินไม่ค่อยคล่องไง
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงต้องขับถ่ายอยู่ตรงบริเวณจุดที่เขาคิดว่า
สะดวกเพราะบ้านไม้ยกสูงบันไดก็ชันไง
แล้วพี่ผมนะวันไม่ทำการทำงานเอาแต่นอน
ผมไปขอข้าววัดมาให้กินก็กินบ้างไม่กินบ้าง
ผมไปหาส้มเขียวหวานมาให้เขากิน
เพื่อจะได้มีประโยชน์ได้วิตามินเขาก็ไม่ยอมกิน
คือเหมือนดื้ออ้างไปเรื่อยครับ
นี่นะฮะ ผมเหนื่อยนะ
รับจ้างทำงานได้วันละห้าสิบบาทบ้างร้อยบาทบ้าง
กลับมาก็ต้องมาหาข้าวหาน้ำอีก
เป็นแบบนี้นี่คือเหตุผล

ผมโมโหก็เลยเอามือขวาบีบลูกกระเดือกพี่จนสลบ
แล้วผมก็ต่อยด้วยกำปั้นของผมนี่แหละ

พูดแบบนี้เลยครับแล้วเขาบอกด้วยว่าผมนับอยู่ว่ากี่ครั้งแล้ว

หลังจากที่ต่อยพี่เสร็จ เห็นลูกหมาอยู่ในบ้าน

ตอนแรกเนี่ยพี่ยังไม่ตายผมก็เลยเข้านอน
แล้วพอตอนเช้าเนี่ยผมก็เลยไปบอกเพื่อนว่าเออฆ่าพี่ตายแล้ว
แล้วก็เลยรอมอบตัวอยู่ที่บ้าน
ทีนี้ประวัติของตัวนายเป็ดหรือว่านายสุเทพเนี่ย
เคยมีประวัติเสพยาแล้วอยู่ระหว่างการพาตัวเตรียมจะพาไปบำบัดด้วยนะฮะ

แต่ล่าสุดเขายืนยันเสียงแข็งแล้วตาแข็งเลยบอกว่า
ไม่ได้เสพท้าตรวจฉี่อีกต่างหาก

เขาแย่ประสาทผมครับ

เหม็นเยี่ยวเพราะมันเยี่ยว
มันเอาโถเยี่ยวไว้หัวที่นอน
ล็อก

ถ้าผมกลับไปได้ ผมอยากเป็นคนดีนี่ผม

เดี๋ยวผมจะลองให้ล็อกแล้วเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู
คุณใครจะลองอะอันนี้ถ้าถ้าปกติ
แล้วยังพูดจาขนาดนี้นี่น่ากลัวนะคะ
เขาอ้างว่าเขาดื่มเหล้าไปแค่กั๊กเดียวครับแล้วก็ก่อเหตุไม่ได้เสพยา
ไปเจอกับพี่สาวคนโต ก็เป็นพี่ของทั้งคนตายและคนก่อเหตุนะครับ
รวมถึงญาติญาติก็เดินทางกันมาที่บ้าน ปกติแล้วพี่สาวคนโตบอกว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านนี้หรอก
น้องชายแค่สองคนแหละที่เขาอยู่กันพี่กับน้อง ผู้ตายเนี่ย
ป่วยอำมพลึกนานแล้วแล้วก็มักจะถูกน้องชายคือในเป็ด
คนก่อเหตุนั่นนะฮะอารวาสข่มขู่ทุบตี มีประวัติดื่มเหล้าและ
เสพยาครับในเป็ด เวลาไม่เมาก็จะไปรับจ้างทำงานหาข้าว
หาปลามาดูแลพี่ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ตายเคยหนีอาศัยไปอยู่
วัดใกล้กับบ้าน นานถึง สองสาม เดือนนะฮะ ฝ่ายปกครองในพื้นที่
พยายามแก้ปัญหาให้แล้วนะครับ ให้ผู้ตายไปอยู่ที่ศูนย์ไร้บ้าน
ของจังหวัดจะได้มีคนช่วยเหลือดูแล นี่นะฮะ แต่ก็ไม่คิด
นะว่าพอย้อนกลับมาอยู่ที่บ้านก็จะมาจบชีวิตแบบน่าอาณาจ
แบบนี้ หลังจากนั้นครับทางครอบครัวของผู้ตายก็อนุญาตให้
เราเนี่ยขึ้นไปบนบ้าน นี่คือสภาพล่าสุดที่เราได้ขึ้นไปนะฮะ
ก็ยังพบร่องรอย ข้าวของกระจัดกระจายรอยคราบเลือด แล้วก็ คุณ
มิ้นคุณผู้ชมดูภาพนี้สิครับ โอ้ แม่หมาใช่ไหมคะ ตอนแรกมันไม่
ขึ้นมานะมันก็วิ่ง หาลูกแน่นอนเลยอะ มันขึ้นมาแล้วมันก็
ดมจุดนั้นจุดนี้ คือ ร่างของลูกหมาเนี่ยยังอยู่ข้างบนนะ
ครับ เนี่ยฮะ วันนี้ทางครอบครัวผู้ตายก็เลยนำร่างของหมาตัวน้อยเนี่ย อ๋อค่ะนี่ ใช่ไหม
ไปขุดหลุมฝัง โอ้นี่ไง แล้วแม่มันเนี่ยคือนวลแม่มันชื่อนวล ค่ะ
นวลนี่ก็เห่าตลอดเลยอะโอ้
คงเห็นแหละแล้วก็คงอยากจะแบบทำอะไรลูกมันอะ
คือลูกใครใครก็รัก ญาติใครใครก็ห่วงใช่ไหมฮะ อืม ค่ะ
พี่สาวเองก็เสียใจไม่แพ้กัน คือมีแต่คนเสียใจหมดเลย
อาจจะมีแค่คนเดียวที่จะเสียใจก็สายไปแล้ว

ในเป็ดนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับ
บอกว่าปกติแล้วตัวเธอจะคอยเฝ้าสังเกตพฤติกรรมในเป็ดนะ
ก็คือคนก่อเหตุเพราะทุกครั้งเวลาพี่ชายถูกน้องชายทำร้าย
ก็จะตะโกนขอความช่วยเหลือเธอจะวิ่งมาห้ามครับ
แต่เมื่อวานนี้สี่ทุ่มไม่มีเสียงร้องเลยหลังจากที่เขาทะเลาะกัน
จนกระทั่งตอนเช้าเห็นในเป็ดคนก่อเหตุด้านซ้ายของจอ
ขี่จักรยานออกจากบ้านแล้วไปบอกกับเพื่อน
บอกกับใครต่อใครว่าฆ่าพี่ชายแล้ว
เธอบอกเธอคิดไม่ถึงเลยนะว่าเขาจะลงมือโหดเยี่ยมขนาดนี้
เพราะเนี่ยสิบห้ากุมภาพันธ์นี้ครบกำหนดที่ต้องพาในเป็ดไปบำบัด
เพราะว่าเคยมีประวัติเสพยาใช่ไหมครับ ทีมข่าว
ไปตามหาคนที่ในเป็ดเนี่ยเขาไปบอกเรื่องนี้เป็นคนแรก
คือในชิดครับ ในชิดเป็นเพื่อนของในเป็ดคนนี้ครับ
เป็ดปั่นจักรยานมาแล้วเจอเขาเลยบอกว่ากูฆ่าพี่กูแล้ว โอ้
ชิดบอกตอนแรกอุ้ยจริงเหรอคือไม่อยากเชื่อ อีกใจหนึ่งก็เฮ้ย
จริงหรือเปล่าตกใจด้วยเหมือนกันนะฮะ กำลังจะไปซื้อเหล้า ค่ะ
เตรียมว่าเออเดี๋ยวจะไปนั่งกินที่บ้านของในเป็ด จะกินอีกเหรอคะ?
ก็กะว่าจะไปกินไงก็เตรียมจะไปซื้อแล้ว
แต่พอได้ยินข่าวแบบนี้ปั๊บเนี่ยเฮ้ย

ตามไปที่บ้านจนกระทั่งเห็นว่าตำรวจเต็มบ้านเลยครับ
ตัวของในชิดคนนี้เสื้อส้มด้านซ้าย

ถูกตำรวจพาไปโรงพักด้วย
เพราะสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า

เขาบอกว่าเนี่ยที่ผมมาเจอนักข่าวไทยรัฐได้เนี่ย

เพราะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าไปช่วยยืนยันให้ผมครับ
พอโดนจ่าเขาบอก พอเขาบอกว่าเขาฆ่าพี่ตอนแรกก็ไม่เชื่อใช่ไหม
พอฟ้าได้นะปุ๊บเขาก็บอก
มึงรู้ป่ะเนี่ยมึงฆ่ากันตายเนี่ย
พี่เบกก็บอกกูฆ่าพี่นัทมึงตายไปแล้ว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
มันหาว่าพี่มันสกปรก

พี่มันขึ้นบนบ้านมันก็จะไปตีตรงนี้

มันตีเกือบจะทุกวันถ้าเรียกว่ามันมีตังค์นะ ไอ้คนน้องเนี่ยมีตังค์นะมันก็จะ กินเหล้า ดูดยา
มันก็ขี่จักรยานออกไป ประมาณหกโมงมั้งไปบ้านตะจุกอะ ห่วงเกียนแล้วไปบอกกับเขาว่ามันฆ่าพี่มัน
ตำรวจยังไม่ได้นำตัวในเป็ดมาทำแผนนะครับเพราะว่ายังพูดจาไม่รู้เรื่องวกไป วนมาอยู่นั่นเอง ค่ะ
รอให้ส่างก่อนให้หายเมาก่อนครับ ส่วนศพของผู้ตายเนี่ยนะฮะในนัทเนี่ยอยู่ระหว่างชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ